วันสองวันก่อนเห็นในโลกโซเชียล

เรื่องเบียร์ที่แอลกอฮอลศูนย์เปอร์เซ็นต์
หรือว่าเป็นเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล

เบียร์ก็ต้องเมาแต่คราวนี้เป็นเบียร์ไม่มีแอลกอฮอล

เพราะว่ามันเข้าข่ายความผิด
ปรับสูงสุดเนี่ยสามหมื่นบาท

ทางสาธารณสุขทางออยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เครื่องดื่มนี้จะเรียกว่าเบียร์ได้หรือเปล่า

กรัศนัยระวิวงศ์เลขาธิการ

มีการเปิดตัวเครื่องดื่มมอลต์

แล้วก็มีการแชร์ผ่านโลกโซเชียลค่ะ
ว่านี่เป็นเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะ

การกระทำแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
เพราะว่าไม่ได้รับการอนุญาตที่ถูกต้องจากออย.

แล้วก็ต้องเป็นแอลกอฮอลที่เกิดจากกระบวนการผลิตนะคะ
ไม่ใช่เกิดจากการเติมแอลกอฮอลลงไป

ทีนี้ค่ะก็มีการไปตรวจสอบฐานข้อมูลการอนุญาตของออยด้วย
ปรากฏว่าไม่พบการอนุญาตผลิตภัณฑ์กลุ่มเบียร์
ภายใต้ชื่อเครื่องดื่มมอลสกัดแอลกอฮอล์ออก
หรือว่าเครื่องดื่มเมาส์ไม่มีแอลกอฮอล์แต่อย่างใด

ดังนั้นการโฆษณาปกติแล้ว

หลักการคือห้ามไปเชื่อมโยงกับเบียร์

มันเข้าข่ายโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพ
หรือว่าสรรพคุณของอาหารเป็นเท็จ
ถือว่าเป็นการหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร
แล้วก็ทำให้เข้าใจผิดในสาระสำคัญด้วย
ทีนี้การโฆษณาผ่านสื่อหรือว่าที่มีการรีวิวผ่านโลกโซเชียล

เครื่องดื่มมอลไม่มีแอลกอฮอล์หรือว่าสกัดแอลกอฮอล์ออก
อันนี้มีโทษปรับนะคะปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ถ้าเกิดว่าโฆษณาชักจูงโดยแสดงสรรพคุณอีก
ว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์นี้มีประโยชน์ต่อร่างกาย
โดยไม่ผ่านการประเมินจากออยก็มีโทษปรับสูงสุด สามหมื่น บาท
จำคุกไม่เกินสามปีหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ
มันก็เกี่ยวยงกับเรื่องของการโฆษณาการแสดงสรรพคุณ
แล้วก็เรื่องของเป็นสินค้าประเภทไหนกันแน่

ไม่ใช่ว่าจะออกมาโฆษณาแบบนี้ได้เลยนะครับ